ผู้ปกครองพาลูกสาวเข้าแจ้งความตำรวจชนบุรี
หลังถูกช่างทำสีรถยนต์ทำอนาจารย์นะครับ
โดยที่สถานีตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองชมบุรี
พ่อแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบและหกขวบ
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนว่าลูกถูกกระทำ
โดยถูกช่างทำสีรถยนต์ล่อลวงไปกับเพื่อนอีกสองคน
ซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุเก้าขวบและเด็กชายห้าขวบ
และแสดงพฤติกรรมใช้มือล้วงเข้าไปในกางเกง

ก่อนที่จะให้เด็กผู้ชายใช้ปาก
ใช้ปากทำให้กับช่างทำสีรถยนต์

โดยให้กินน้ำอสุจิด้วยนะฮะ
โดยอ้างว่าจะทำให้ร่างกายเด็กแข็งแรง
โอ้โหนี่หลอกเด็กแบบนี้นะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในที่ลับของอู่แห่งหนึ่ง
ตำบลห้วยกะปิเมื่อวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
อันนี้ฝั่งของพ่อแม่เด็กเนี่ย

โดยจากการสอบถามหนึ่งในเด็กหญิง
เล่าให้ฟังว่าคนงานในอู่ที่เด็กเรียกว่าลุง
หลังทำอนาจารย์ก็ได้พูดจาหวานล้อม

ถ้าอยากจะได้อะไรจะซื้อให้
และมีการกำชับบอกไม่ให้เด็กเนี่ย
ไปบอกพ่อแม่ผู้ปกครองนะ
เขาขู่อะไรหนูไหมลูก ไม่ขู่ค่ะ เขาบอก

ใช่เขาบอกเขาบอกว่าห้ามบอกใครห้ามบอกห้ามบอกใครมันคือยาผีบอกถ้าเกิดบอกมันจะกินไม่ได้แล้วมันก็จะ ไม่ร่างกายแข็งแรงค่ะ โอ้โห

ขณะที่พ่อเด็กหญิงบอกด้วยอารมณ์โมโห
บอกว่าต้องขับรถไปทำงานต่างจังหวัด

โดยเด็กก็ไม่กล้าบอกว่าถูกกระทำ

แต่ก็ไปบอกป้าข้างบ้าน

ป้าข้างบ้านก็มาบอกพ่อแม่

เพราะเกรงว่าลุงคนนี้
ช่างทำสีคนนี้จะไปทำแบบนี้
กับเด็กคนอื่นอีกนะครับ
นี่เขาก็ทำงานตอนเช้ากลับตอนเย็นบางทีก็กลับสองสามทุ่มก็มีบางคน
อยากให้มี โมโหไหมครับ โมโหครับ พวกก็ชวนไป จะไปทืบเขา

ไปคุยกันดีกว่าจับเลยเนี่ยแต่ถ้าเรา
ก็ได้เข้าไปควบคุมตัวช่างทำสีรถยนต์
คนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี ขณะที่กำลังทำงานอยู่ครับ

แต่ว่าช่างทำสีคนนี้ที่เด็กเรียกว่าลุง

แต่ยอมรับว่ามักจะชอบช่วยตัวเองเป็นประจำในที่ลับตาคนนะครับ ผมไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เคยเอามือไปจับอะไรเด็กไหม ไม่เคย

พูดอะไรก็ได้แต่เบื้องต้นก็ทำการควบคุมตัว
ไว้สอบสวนต่อเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ
และจะได้สอบสวนเด็กต่อหน้าสหวิชาชีพ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่กระทำต่อเด็กแบบนี้นะครับ

ถูกคุณผู้ชมจะมี ลูกชายลูกสาวก็กังวลทั้งนั้นนะคะ ครับอืม